ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
มิลลิแรปเปอร์สาวสุดปังที่มีผลงานดังไกลถึงต่างแดน
สู่การเป็นศิลปินที่มีเพลงฮิตติดชาร์ตตลอดทั้งปี
กวาดรางวัลในวงการเพลงมาแล้วมากมายหลายเวที การันตีถึงความสามารถของเธอได้เป็นอย่างดี
อิงค์วรันธรศิลปินสาวหน้าใสขวัญใจหนุ่มๆ กับเสียงใส ๆ ที่เป็นเอกลักษณ์
เจ้าของเพลงดังโดนใจมากมาย มาแรงขนาดบัตรคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก
โซเอาใน หนึ่ง ชั่วโมง แถมขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม